ลูกปัดในเครื่องแต่งกายโนรานั้นจะเป็นส่วนของลำตัวท่อนบนได้แก่
พานโครงหรือเรียกว่ารัดอกจะใช้ลูกปัดหลากสีร้อยเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า
หัวบ่าหรือเรียกว่าคลุมไหล่จะร้อยลูกปัดเป็นสามเหลี่ยมใช้สวมทับบนบ่าซ้ายและขวา
ปิ้งคอคือลูกปัดที่ร้อยใช้สวมห้อยคอหน้าและหลัง
สร้อยคอใช้สำหรับห้อยทับสวง
และหางหงที่จะใช้ลูกปัดร้อยเป็นลวดลายห้อยทั้งข้างซ้ายและขวาให้ดูคล้ายขนของนก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน